ปัดปัดปัดปัดปัดเนี่ยใช่เลยอะ
เข้ามาหน่อยกล้องขอกล้องเข้ามาใกล้กว่านี้หน่อย
แหมภูมิใจในความหล่อ
สนุกสนานกันหน้ากูกันไป
อ๋อ ช่วงสุดท้ายอะ
ที่เล่นพันท้ายนรสิงห์ไง ใช่ ไม่ใช่

สันในหมู สามร้อยยี่สิบ กรัมน้องมิน

สันในหมูสามร้อยยี่สิบกรัมราคาไม่แพงครับ ค่ะ

ราคาไม่แพงด้วยแล้วก็

อันนี้ถูกสุดเชื่อเชื่อพี่

อันนี้ถูกสุด พี่ถูกกว่า นี่ถูกกว่า โอ้ยบันเทิงเริงใจไปแล้วนะฮะ
นี่คือคำถามข้อแรกของมิ้วมูลค่า สองพัน บาท
วัยนักเรียนอะ เคยซื้อไป ทำทะ เคยซื้อทานไหมครับ ปกติก็ทำกับข้าวอยู่นะคะ
แน จ้ะ เคยซื้อ่ บ่อย ซี่โครง หมูนี่หนูว่าแพงสุดเพราะหนูเคยซื้อประมาณร้อยนิดๆค่ะอืม
แล้วต่อก็ก็ต่อมานะคะเป็นสันในใช่ไหมคะ จ้ะ ใช่ครับเป็นสันในหมู
อันนู้นน่ะคือสันในหมูครับ อันนี้สันในหมู ลูกอัน นี้สันในสันในหมู ก็แพ
งเพราะว่าเขาไปทำเยอะมันนุ่ม ค่ะ ขอตอบหมูบดค่ะใช่
ตอบเป็น หมูบด นะคะ คิดว่าหมู บดถูกสุด น่าจะถูก ที่สุด ค่ะ ค่ะเคยซื้อค่ะ
โอเคงั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่สันในหมูสามร้อยยี่สิบกรัม ที่มิวไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
บาท และพี่เป๊กจะเฉลยที่ซี่โครงหมูสไลด์สี่ร้อยกรัม ที่มิวไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ ถือว่าราคาสูงแล้ว
ร้อยสามสิบสอง เอาล่ะอันสุดท้ายนี่นะคะหมูบดนี่ค่ะ
หมูบดสี่ร้อยกรัมสองแพ็คที่มิวเลือกราคาต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทและราคาอยู่ที่

เก่งมากตอบถูกแบบนี้ผ่านข้อแรกมาค่ะ
สะสมราคา สองพัน บาท
มิ้วค่ะคนดีตัวเล็กของพี่เป๊ก
ข้อต่อไปนะคะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

นี่ไม่ใช่กระหล่ำเดือนนี่คือกระหล่ำปลี
นี่ เออเขามีแต่รถกระหน่ำ
กะหล่ำปีสองกิโลกรัมนะฮะ ราคาไม่แพงฮะ ค่ะ
ของนครล่ะคะ กะหล่ำปีม่วงหนึ่งกิโลกรัม
คนนิยมทานกับสลัด ใช่ราคาถูกมาก

ถูกจริงๆมันต้องนี่กระหล่ำดอกหนึ่งกิโลกรัม

นี่ยิ้มนี่ถามจริงคิดอะไรกับพี่ปะเนี่ย

หล่ำทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะมิว
บ
ขอบคุณค่ะ ครับผม
อันนี้พี่บอกเลยนะว่าผัดน้ำปลาคือเด็ดมาก ใช่

แต่นั่นกะหล่ำม่วงนะดูไฮโซขึ้นมาไหมอันนี้

ส่วน กระหล่ำดอกนี่ผัดโดยตรงเลยอันนี้กินอันนี้เอาไว้ผัด

ผัดกับหมู กรอบ อันนี้แค่หนึ่งกิโลใช่ไหม

ตัดออกก่อน ต่อมานะคะหนูว่า อันนี้ก็อันนี้หนึ่งกิโลอันนี้สองกิโลใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอตอบหนึ่งกิโลค่ะถูกที่สุด
คิดว่ากะหล่ำดอก เป็นกะหล่ำที่ถูกที่สุด ค่ะกะหล่ำดอก
งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่กะหล่ำปีสองกิโลกรัมที่อยู่ตรงหน้าเป๊กตรงนี้ค่ะ

ราคาที่เป๊กจะเปิดจะเป็นราคาตั้งต้นณเกมนี้ในข้อที่สองค่ะ
และราคากะหล่ำปลีสองกิโลกรัมที่คุณมิ้วไม่ได้เลือกอยู่ที่
หกสิบ โอ้ ถือว่าราคาสูงเหมือนกัน
กิโลนะหกสิบเท่ากับว่ากิโลละสามสิบ
กะหล่ำปีม่วงที่มิ้วไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
เท่าไหร่ ห้าสิบห้า

มาที่กะหล่ำดอกหนึ่งกิโลกรัมที่มิวเลือกอันเนี้ย ต้องถูกกว่าห้าสิบห
ถ้าแพงกว่าเกมจบเลยค่ะขอให้ถูกกว่าห้าสิบห้าค่ะ

สักห้าสิบ ถูกกว่า ถูกกว่า

เอาล่ะผ่านข้อที่สองมาแล้วค่ะ

ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะมิ้วค่ะ สี่พัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
อันแรกนี่คือนมอัดเม็ดหนึ่งขวด
อันที่สองนี่ค่ะโยเกิร์ตนมสดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมสองถ้วย
ส่วนอันที่สามนี้ค่ะเป็นไอศครีมนมสดแปดสิบห้ากรัมหนึ่งถ้วย
ผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื้มหมิวทั้งสามแบบนี้เป็นคำถาม
ข้อที่สามของมิ้วค่ะมูลค่า แปดพัน บาท
ถามเลยค่ะว่าอื้มมิวทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันนะ
อร่อยทุกอย่างของเขาเคยแวะทานมาที่ฟาร์มโชคชัย

แล้ว รู้ราคาไหม ล่ะอันนั้นอะเท่าไหร่ อันนี้สาม สามสิบห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เท่าไหร่นะ๓๕บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ซื้อมาทีละเยอะๆอะค่ะ โยอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
แต่ว่าโยเกิร์ตนะยูโยเกิร์ตในสองถ้วยนะคะอย่าลืม
น่าจะแพงกว่า ขอกินไอติมอีกหน่อยดิพี่ตี
น่าจะเป็นนมอัดเม็ดถูกที่สุดค่ะ

น่าจะมากกว่า สามสิบห้า นะ

งั้นเป๊กจะเฉลยที่ อันที่มิวไม่ได้เลือก

ไปยืนตรงนู้นเลยค่ะ และ มามานี่
เป๊กจะเฉลยที่ไอศครีมนมสด แปดสิบห้ากรัม อึ้งมิว

และเป๊กจะเฉลยที่โยเกิร์ตนมสดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
ถ้วยตรงนี้ที่มิ้วไม่ได้เลือก

ขวดนี้ต้องถูกกว่าห้าสิบสองบาท ครับ
และราคาอยู่ที่

ปะ

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ทำให้ตอนนี้ผ่านข้อสามมาได้แล้วค่ะสะสมไปแล้วค่ะ แปดพัน บาท กินไอติมแล้วเสียงหายหน่อย ราคาณวันที่ถ่ายทำถูกต้องข้อต่อไป เขาบอกว่าเอาราคาณวันนี้
จำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกสุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ

ต้องคุยกับผู้จัดการถึงจะมาหาพี่ได้

ไม่เห็นเหรอลองกองพิฆาตเมื่อกี้
ลองกองพิฆาตแค่ชื่อเรื่องก็สุดจัดประหลัด

แล้วแบบนี้เนื้อเรื่องจะสนุกแค่ไหน
ต้องรอติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้

คือคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
ถ้ารู้คำตอบเข้าไปร่วมสนุกกันได้
ในเฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
อย่าช้านะครับอยากแจก
เค้กกล้วยใบเตยมะพร้าวอ่อน
เค้กกล้วยหอม
ช็อกโกบานาน่าเค้ก
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์
แท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกา
และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เฮ้ยมองหน้าเหรอต้องยิงขา
เฮ้ยหลก ตลกตลกเหรอ

นี่เองเห็นพี่หัวโล้นแล้วเองโกนตามพี่เหรอวะ

ผมจะไม่ไว้หรอกผมจะไว้ฮิปปี้เลย

ก็ถึงได้ถามนี่ไง ก็ใช่ไง

นี่ขนาดฉันเป็นดารายังมองกันไม่ออกเลย